คุณผู้ชมคะตอนนี้นับถอยหลังนะคะ
สำหรับศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ
แล้วก็บรรยากาศร้อนแรงขึ้นทุกขณะนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้จัดการทีมหาเสียงของนางคลินตันนะคะ
รื้อคดีอีเมลออกมาสอบสวนใหม่
บอกว่าเป็นพวกสองมาตรฐานค่ะ
นายร็อบบี้มูฟผู้จัดการทีมหาเสียงของนางฮิลลารีคลินตัน

ออกมาระบุว่าสิ่งที่นายเจมส์โคมี่
เป็นการกระทำที่สองมาตรฐาน
ยังเรียกร้องให้นายโคมี่รีบออกมาอธิบาย
ถึงการเข้าตรวจสอบอีเมลส่วนตัวของนางคลินตัน
ให้เหมือนกับที่ปฏิบัติต่อนางคลินตันค่ะ
โดยขณะนี้นะคะนายโคมี่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ออกมาดำเนินการตรวจสอบอีเมลล็อตใหม่
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงไปถึงกรณี
การใช้อีเมลเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของนางคลินตันด้วย

นายโคมี่ได้ยื่นเรื่องไปยังสภาคองเกรส
ว่าพบอีเมลชุดใหม่จากอีกคดีหนึ่ง
ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการสืบสวนครั้งก่อน
และได้รื้อคดีการใช้อีเมลของนางคลินตันขึ้นมาใหม่
จะไม่ตั้งข้อหาใดกับนางคลินตันก็ตาม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทำให้บรรดาสมาชิกพักเดโมแครต
ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่มีอยู่ในมือให้เร็วที่สุด
ล่าสุดนะคะนางคลินตันจากพรรคเดโมแครตค่ะ
ได้ออกมากล่าวต่อบรรดาผู้สนับสนุนระหว่างการหาเสียงในรัฐโอไฮโอว่า
ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะจากพรรคริพับลิกัน
ได้กล่าวโจมตีนางคลินตันระหว่างที่เดินหน้าหาเสียงในรัฐมิชิแกนว่า
นางคลินตันเป็นต้นแบบแย่ต่อทั้งลูกของเขา
แล้วก็ต่อเด็กชาวอเมริกัน
ซึ่งประโยคโจมตีที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวมานั้น
ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับคำที่นางคลินตัน
เคยใช้โจมตีนายทรัมป์อยู่บ่อยครั้งก่อนหน้านี้
ขณะที่ผลสำรวจความนิยมล่าสุดทั้งคู่

เพราะว่านางคลินตันตอนนี้มีคะแนนนิยมนำนายทรัมป์อยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น